ปิดถนนแล้วก็สามสามแยกเลยนะครับ เอาเอารถ ไปปิดตั้งแต่
นู่นเลยพี่ ตั้งแต่ปอทเลย ยูเทิร์นปอทเลย บอกไปลงถนน
เราอาจจะลงสามแยกนู่น ใกล้เคียงเลยว่าที่มาที่บ้านก็จะมา

เอาจราจรไปสักคนหนึ่งเผื่อถ้ามันออก
มาอย่างน้อยวอบอกก็ยังดี ยังดี
มีตรงทางนี้
มีใครมาเดียวกัน
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
มันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย